ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ

ปะทะกับแก๊งค้ายาเสพติดที่จังหวัดเชียงราย

ตายไปหนึ่ง แต่ตำรวจก็เสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับ ค่ะ

โอ้โห ยังกันในหนังเลยใช่ไหม คือ
เหมือนในหนังเลยค่ะนี่ขับรถมาแล้วพุ่งชนร้านเริ้นอะไรชนยับจนไปต่อไม่ได้
รถคนร้ายฮะถูกตำรวจดักหน้าดักหลังเอาไว้
แล้วตำรวจคือยิงเลยนะคะนี่ยิงเข้ากระจกหน้ารถเลยนะ
แต่คนร้ายก็ยิงสวนตำรวจมาเหมือนกัน ค่ะ
นี่เป็นช่วงนาทีที่ตำรวจปราบรามยาเสพติดนะฮะ
นี่คือซอยหกหมู่หนึ่งตะบนเวียงชัยอำเภอเวียงชัย
จังหวัดเชียงรายเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่ม คนร้ายเนี่ยก่อนจะมาหยุดตรงนี้พยายามขับรถหลบหนีเจ้าหน้าที่นะครับ
ชนร้านค้านะชนเสาไฟฟ้าหนีไม่ได้ดวนปืนกันเนี่ยฮะ
ตรงนี้ห่างจากสพเวียงชัยสักยี่สิบสามสิบเมตรครับ
หลังเสียงปืนสงบลง เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
รถของคนร้ายเนี่ยในรถนี่เต็มไปด้วยกระสอบสีน้ำเงินอยู่ห้าสิบกระสอบนะครับ
ข้างในเป็นยาไอซ์ทั้งนั้นรวมแล้วเนี่ยหนึ่งตันนะฮะ
แล้วก็มีนายจนอยอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์เสียชีวิตที่เบาะฝั่งคนขับ
ถูกยิงเสียชีวิตโดยในมือเนี่ยยังมีปืนสั้นขนาดเก้ามอมออยู่หนึ่งกระบอก
ขณะเดียวกันนะฮะคนร้ายที่ยิงต่อสู้กับตำรวจออกมาเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับในที่เกิดเหตุ
คือดาบตำรวจวีรวัตรคำดี เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดเชียงรายท่านนี้นะฮะ
นี่ตำรวจผู้กล้านะครับดวนปืนต่อสู้กับแก๊งค้ายาเสพติด
อีกนายหนึ่งบาดเจ็บนะฮะเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดของเชียงรายเหมือนกัน
ดาบตำรวจวิภูพานพิมพ์ ถูกยิงนำตัวส่งโรงพยาบาล
อาการบาดเจ็บนะฮะ ยาเสพติดที่ยึดได้เนี่ย
คาดว่าเป็นของกลุ่มชาติภัณฑ์นะครับที่มีนายจตีนะ
เป็นลูกของนายจนอยที่เสียชีวิตนี่แหละนะฮะ เป็นแก๊งค้ายานะฮะ
เป็นแก่นำกลุ่ม ก็จะขนยาเสพติดจากชายแดนไทยเมียนมา
แล้วจะเอามาพักที่ตะมนต์แม่ยาวก่อนขนเข้าสู่ชั้นในของประเทศนะครับ
ที่ผ่านมาเคยขนยาเสพติดเข้ามาหลายรอบนะฮะก็ถูกเจ้าหน้าที่สกัดเอาไว้ครั้งสองครั้ง
แต่ว่าหลบหนีได้ตลอดครั้งนี้ก็แอบลักลอบมาอีกนี่เห็นไหมถุงนี้ยาเสพติด
ยาไอทั้งนั้นนะครับ ดูสิโอ้โห ถ้าหลุดรอดไปได้นะ ค่ะ
นี่ถูกชนพังยับเยินเลยนะฮะก่อนที่รถคนร้ายจะไปหยุดที่เสาไฟฟ้า เจ้า
ของตลาดสดเวียงชัยนะครับ เอากล้องวงจรปิดมาให้ดูนะฮะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยเมื่อคืนนี้ขับรถเข้ามาทางซอยหลังตลาดก่อน
นาฬิกายี่สิบสี่นาที มีรถตำรวจเนี่ยขับตามมาสามคัน
นี่รถคนร้ายนะครับทางหลังตลาดเห็นไหมฮะ
รถตำรวจสามคันไล่ตามมา อ่าอันนี้มีสองคันก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะฮะ คือที่ไล่ตามก็มีที่ไปปิดสกัดเอาไว้ด้านหน้าก็มีนะฮะ
จนคนร้ายเนี่ยจนมุม แล้วมีการดวนปืนกันเกิดขึ้น
ซึ่งทางเจ้าของตลาดบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงปืนนะฮะ
เพราะว่าพักอยู่ในตลาดเหมือนกัน แต่ไม่กล้าออกมานะ
จนเช้าเนี่ยแหละถึงมารู้ว่าเอ้าเป็นการปะทะกันของเจ้าหน้าที่กับแก๊งค้ายาเสพติด แล้วก็ทราบว่ารถของคนร้ายเนี่ยมาจอดที่ลานตลาดของเรา ค่ะ อันนี้ไม่ทราบฮะว่านานเท่าไหร่และทีนี้รถคนร้ายก็เข้าทางซอยเซเว่นซอยโลตัส ซอยหกค่ะ ซอยหกบ้านกลางเวียงฮะ ใจอดนานไหมฮะ เขาเรียกซอยที่เท่าไหร่ฮะ ซอยหกอะไรฮะ มาเข้าซอยนี้มาแล้วก็ ช่แล้วก็มาจอดตรงลาน
สำหรับดาบตำรวจวีรวัตรนะครับ
ที่เสียชีวิตขณะยิงต่อสู้กับคนร้ายเนี่ยนะฮะ
ทางญาติก็ จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเมงรายมหาราชที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
พร้อมกับเครื่องกิตยศประกอบศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นี่ท่านก็เป็นตำรวจที่ทำงานด้านปราบปรามยาเสพติดมาอย่างสุดความสามารถนะฮะ ค่ะ